มาต่อกับข่าวนี้กันเลยดีกว่า
วันก่อนงานเขาดาว ใช่คุณวุ้นเส้นได้เห็นใช่ไหมคะเธอออกงานสวย สาวแซ่บคนนี้
ค่ะ แต่ล่าสุดสวยไปอีกค่ะ โพสต์รูปกับชายหนุ่มไง คือก่อน หน้านี้เราก็เห็นแบบว่าเอ๊ะแค่แบบ จางๆ เออ ใช่นะ คะ คราวนี้มาแบบว่า จัดเต็มเลยคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะคะว่ามันจัดเต็มขนาดไหนคะนี่ค่ะหนุ่มนิ กค่ะเป็นนักธุรกิจหนุ่มนอกวงการอืม ยังไงพี่แจ๊ค เฮ้ยมาแล้วเห รอวับวับ รูปคู่อะไม่ เคยเลย ใช่มาไหล่บ้างมือ บ้าง อะไรอย่างนี้เอออุ๊ยสวยจังเลย
ซึ่งล่าสุดนะคะทั้งคู่ก็ควงกันไปเที่ยวพักผ่อนริมทะเลค่ะ
ให้ดูภาพนะคะนี่มีความหวานเพิ่มเติม
ก่อนหน้านี้นี่หล่อไหมเธอ ใช่นะคะ จริงๆเนี่ยก่อนวันที่เราสัมภาษณ์เขา ดาว งานดี พูดเลยหล่อ อืมอืม
นางบอกว่าอยากคบแบบชิลไม่กดดันนะคะ
ซึ่งตัวเองก็แฮปปี้มากเพราะว่าเป็นคนง่ายสบาย
บุญต้องสบายแหละผู้ชายงานดีขนาดนี้

จริงเราก็พูดไปว่าเราไม่ได้แบบเหมือนโฟกัสขนาดนั้น
เพราะว่าพอโฟกัสแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบกดดันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ขอให้แบบเป็นธรรมชาติชิลไปอย่างนี้ไปเรื่อย
เป็นคนแบบชิลทั้งคู่แบบอยากให้ทุก
คือทำหน้าที่ของตัวเองไปอะไรอย่างนี้
เรามีหน้าที่ของเราเขามีหน้าที่ของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบสบายใจใช่เรียกว่าสบายใจ
ใช่ค่ะนะคะเราก็สบายใจด้วยนะคะ

ว่าแบบจริงลุ้นคือจริงอะ
พูดตรงหลายคนบอกว่าก่อนเห็นภาพก่อนหน้านี้บอกไม่หล่อ

ตัวจริงเขาหล่อแล้วภาพนี้หล่อไหมเธอ

แต่หล่อไม่หล่อก็ไม่มีส่วนอะไรคุณผู้ชม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็รัก
เส้นมันก็เป็นเรื่องราวดีแล้วก็เหมาะสมแล้ว
ที่พี่วุ้นเส้นจะเจอคนดีแล้วก็รักดี
แฮปปี้นะคะแฮปปี้นะคะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมมาดู